เนื่องกันเลยนะคะจะพาไปดูเรื่องราวของลุงวีระ

ที่บอกว่าโกงความตายในเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้นะคะ
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งว่าลุงวีระเนี่ยถูกฆาตกรรมอยู่ในห้องน้ำเสียชีวิต
นะคะตำรวจก็ไปตรวจสอบไปชนะสูตรเบื้องต้นไปเก็บหลักฐาน
ทีนี้พอถึงช่วงเวลาที่กู้ภัยเขาจะเก็บศพเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าไปเห็นกล้ามเนื้อที่ก้นของแกเนี่ยของลุงวีระเนี่ย

อ๋อนี่มือมือ

สรุปใช่แล้วนะคะลุงวีระแกยังไม่ตายนะคะ
อ่ามาดูเรื่องราวนี้กันค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไป
คนโทรแจ้งกู้ภัยว่าพบนายวีระนิ่มอนงอายุหกสิบแปดปีถูกฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
ที่บ้านพักนิคมสร้างตนเองนะคะในอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีที่ได้รับแจ้ง
เบื้องต้นเนี่ยพบผู้ตายอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ
ไปเจอก่อนเลยนะนอนตะแคงนิ่งอยู่ในห้องน้ำแบบนี้ตอนแรกคาดว่าเสียชีวิตไปแล้ว
มือซ้ายเนี่ยเกาะอยู่ที่ขอบถังน้ำแบบนี้แหละค่ะ
กางเกงเนี่ยถอดลงมาครึ่งเข่าขาขวาเนี่ยเป็นขาเทียมนะคะ
ที่ปลายเท้าเนี่ยไปเจอท่อนไม้ในยาวประมาณสามเมตร
ในห้องน้ำเนี่ยไปเจออุจจาระเนี่ยเปรอะเปื้อนเต็มไปหมดนะคะ
ลาดเต็มไปหมดเลยเต็มไปทั่วเลยก็เลยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง เก็บภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก็แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาเก็บศพนะคะแต่ปรากฏว่าจังหวะนี้ค่ะ
จังหวะที่กู้ภัยกำลังตรวจสอบสภาพศพ
เจ้าหน้าที่สังเกตไปเห็นก้นของลุงแก ก้นลุงวีระขยับค่ะ
เรียกภาษาบ้านก็คือก้นขมิบนั่นแหละ นะคะ อ่าอ่า
พอเห็นปั๊บอ้าวก็เลยช่วยกันตะโกนเรียกชื่อลุงลุงลุง
แล้วก็เนี่ยค่ะใช้การกระตุ้นที่หน้าอกนะคะแล้วก็ ตรวจดูม่านตาครับ
ก็พบว่าลุงวีระยังไม่ตายนะคะ
เพียงแต่แกเนี่ยหายใจแผ่วเบาลงค่ะ
ทีนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันไป
แล้วก็นำตัวลุงวีระส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาท
ท่ามกลางความโล่งอกของทุกคน
นี่นี่จังหวะกำลังช่วยชีวิตนะคะ ครับ
สอบถามเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้
ที่พึ่งจังหวัดสระบุรีคนโทรแจ้งกู้ภัย

เจ้าหน้าที่เขาจะเอาข้าวมาส่ง
ก็พบลุงวีระเนี่ยนอนนิ่งอยู่ในห้องน้ำ
เห็นนิ่งแบบนั้นก็เข้าใจว่าลุงตายแล้วไง อ่า
ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าลุงเนี่ยอาจจะเป็นลม

ขณะที่เข้าไปถ่ายห้องน้ำกำลังถ่ายหนักอยู่
แล้วจากนั้นก็นอนหายใจรวยรินอยู่ในห้องน้ำนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปปุ๊บเห็นไกล
นึกว่าเสียชีวิตไปแล้ว สรุปลุงวีระยังไม่ตายนะคะทุกคนก็โล่งอกที่แกยังคงปลอดภัยดีอยู่นะคะครับ